หลังจากที่เมื่อวานนี้พักพลังประชารัฐมีการประชุมเลือกกรรมการบริหารพรรคนะครับ
และตอนช่วงเช้าเมื่อวานหลายคนตกใจมีข่าวพลเอกประวิตรลาออก

กลับมาเป็นหัวหน้าพักใหม่วันนี้ครับพลเอกประวิทย์เดินทางไป
ทำพิธียกช่อฟ้าอุโบสถขับไล่หมู่มารไปที่วัดโพศพผลเจริญที่ปทุมธานี
ชื่อวัดก็เป็นมงคลแล้วนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเอาผ้าเข้าม้ามา
ผูกเอวเรียก ว่าลุงป้อมสู้สู้ท่านนายกนายกคนที่สามสิบ ค่ะ

ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านที่ เชิญชุดเครื่องเจิมขอพบหน่อยนะครับ เชิญครับ ขอพบหน่อย ขอพบหน่อย แต่ละคนก็เอาผ้าขาวม้ามาครับผูก
ผืนแรกผืนที่สองมีคนตะโกนลุงป้อมสู้
ตะโกนเชียร์ให้เป็นนายกด้วยนะครับบรรยากาศตอนที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ก่อนที่พลเอกประวิทย์จะไปถึง

พี่น้องประชาชนก็แห่มาต้อนรับครับ

มาขอถ่ายเซลฟี่มีเสียงตะโกนเชียร์
พลเอกประวิทย์ยิ้มเลยครับตลอดการทำบุญ
หลังจากที่พลเอกประวิทย์ร่วมพิธียกช่อฟ้า
วันนี้ควงคู่เลขาธิการ
พรรคพลังประชารัฐคนใหม่หมาดๆล่าสุดครับ
ผู้กองธรรมนัฐพรหมเผ่า พากันไปครับ

นอกจากนี้ก็มีนายทะเบียนพักด้วย
แล้วก็สมาชิกนะครับไปร่วมทำพิธีครับ
ยกช่อฟ้า รวมทั้งพิธีสืบชะตาเสริมบารมีนะครับ
เจ้าอาวาสวัดแล้วก็คณะพระสงฆ์ต่างๆนั้นก็ร่วมเสิร์ชจรวน
เสิร์ชสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ

พระอาจารย์มหาโกศลถิตะโกสโลครับ
ปู่มหาหมุนีจากวัดป่าปุญญนิมิตรภูวัดอำเภอมันจาคีรีที่ขอนแก่น
ได้นำพระเขี้ยวแก้วของหลวงปู่มั่น
ซึ่งเป็นพระทันตธาตุชิ้นสุดท้ายของหลวงปู่มั่น
มอบให้พลเอกประวิทย์อธิษฐานจิต
ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาครับ
โดยบอกว่าหากสิ่งที่พลเอกประวิทย์อธิษฐานสำเร็จ
จะให้กลับมาสร้างองค์พระธาตุเก็บบรรจุพระทันตธาตุหลวงปู่มั่น
ที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครทำได้
พลเอกประวิทย์ก็รับพระเขี้ยวแก้วมาตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วส่งมอบกลับคืนไปให้พระอาจารย์ครับ
นายกคนที่สามสิบ นายกคนที่สามสิบ นายกคนที่สามสิบนายกคนที่สามสิบ นายกคนที่สามสิบ นายกคนที่สามสิบ
เป็นพระทันตธาตุกระดูกฟันหลวงปู่มั่น
ให้พนักท่าน อธิษฐานจิต
ให้สำเร็จในสิ่งที่พ่อปรารถนา
อธิษฐานแล้วเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นมีมีพิธีสืบชะตาพิธีทิพยมนต์เสริมบารมีเสริมอายุวัฒนะเอาชนะศัตรู ซึ่งพระครูบาไก่ได้มอบเครื่องรางของขลังตามความเชื่อของคนอีสาน ก็คือขวานคมแฝกให้กับพลเอกประวิตร ก่อนจะเดินทางกลับนะครับ นักข่าวพยายามสอบถามหลายเรื่องครับ โดยเฉพาะประเด็น ค่ะ
การแต่งตั้งให้น้องชาย พลเอกพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะครับท่ามกลางทีมรักษาความปลอดภัยที่คอยดูแลอย่างเข้มงวดพยุงแขนพลเอกประวิตรกลับขึ้นรถทันทีอาจจะเห็นว่าคนมุงเยอะหน่อยนะครับแต่มีจังหวะหนึ่ง วันนี้หลายคนตาไวสังเกตเห็นรองเท้าผ้าใบที่พลเอกประวิตรสวมใส่วัยรุ่นมาก
สวยเลยฮะวันนี้ น่าจะใส่สบายเดินคล่อง จังหวะที่พลเอกประวิตรเข้าไปในพระอุโบสถเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องถือรองเท้าให้ น่าจะใส่สบายเนาะ
บางคนแซวว่ากลัวหายหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าวันนี้ฝนตก
พื้นอาจจะเลอะเดี๋ยวกลัวจะเปลือเปื้อนหรือเปล่า
แหมช่างตาไวเหลือเกินนะครับ ค่ะ

เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์แทนครับ
หลายคำถามที่ถามพลเอกประวิตรแต่ว่าพลเอกประวิตรไม่ได้ตอบ
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐตอบให้ครับ
ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแนวโน้มของการจัดตั้งรัฐบาล
ว่าหลังจากที่ตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐ
หารือกับผู้บริหารพักเพื่อไทยสัปดาห์ที่แล้ว
จากนั้นยังไม่มีการติดต่ออะไรมาเดี๋ยวรอดูก่อน
ภายในก่อนวันที่สี่สิงหาคมที่จะถึงนี้
จะมีการประสานอะไรมาไหมตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน
ส่วนกรณีที่พักพลังประชารัฐ
แต่งตั้งให้ผู้กองธรรมนัฐนั้นกลับมาเป็นเลขาธิการพรรค
ผู้กองธรรมนัฐบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการไปประสานหรือว่าเป็นมือดีล
แต่นี่เป็นเรื่องที่พรรคเนี่ยคิดมานานแล้วว่าหลังเลือกตั้งต้องทำให้พรรคพลังประชารัฐกลับมาเติบโตเหมือนเดิมตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
น้องชายของพลเอกประวิตรจะรับตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคหรือเปล่า
เพราะเป็นการเสนอชื่อเอาไว้ก่อน
มีโอกาสสูงที่จะไม่รับตำแหน่ง
ส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรีนั้นยังเชื่อว่าภายในไม่เกิน สิบห้า สิงหาคมนี้
จะได้ตัวนายกคนใหม่อย่างแน่นอนครับ
ณขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเราจะทำหน้าที่
ฝ่ายไหนกันแน่นะครับก็ต้องรอความชัดเจนก่อนนะครับท่านพัชรวาทท่านเป็นบุคคลที่มีคุณค่านะครับสำหรับบ้านสำหรับเมือง
ท่านเป็นอดีตผบตรนะครับดังนั้นในเรื่องขององค์ความ
รู้ในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆท่านมีความพร้อมแต่ว่า ผมไม่มั่นใจว่าท่านจะมาเล่นการ

ยังไม่ได้รับการยืนยัน จากท่าน แต่ว่าชื่อโหวตเสนอมาขนาดนี้แล้วเจ้าตัว ก็ต้องมีใจให้บ้างแหละว่า แต่แต่แต่ทราบว่าท่านท่านยังไม่ได้รับนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมคะว่าท่านจะไม่รับเลยแล้วก็ขอ มีโอกาสสูง
ผมว่าภายในวันที่หนึ่งนี้คงจะรู้ผลแล้วนะครับว่าจะเดินยังไง

ส่วนตัวผมนะว่าน่าจะจบก่อนวันที่

สิบห้าสิงหาเลย ใช่ไหมคะ ครับ หมายถึงการตั้งรัฐบาลการ